คุณผู้ชมมาดูประเด็นร้อนทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเคาะว่าที่สวสี่ร้อยคนแล้วนะคะ
ได้เห็นรายชื่อกันบ้างแล้วนะคะแล้วก็ปรากฏว่ารายชื่อเนี่ย
มันลักษณะเหมือนว่าเป็นคนใกล้ชิดคอสชส่วนหนึ่งเลยนะ
ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย
ก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วยนะคะบอกว่ามันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่เป็นธรรมนะคะ
ส่วนอดีตแก่นำพรรคไทยรักษาชาติหลังจากที่ศาลตัดสินยุบพรรคไปที่เรียบร้อยแล้ว
นั่นหมายความว่าสสทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็แบบแบ่งเขตจะไม่ได้ลงเล่นลงสนามเลือกตั้งในครั้งนี้
เมื่อวานเขาก็เลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีการจัดแถลงข่าวกันด้วยนะคะ
แกนนำก็มากันหลายคนนี่ คุณ ณัฐวุฒิใสเกลือคุณพิชัยนริพพันธ์คุณจตุรนต์ฉายแสง
ตอนนี้กลายเป็นอดีตแล้วนะอดีตประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของภักดิ์ไทยรักษาชาติค่ะ
เมื่อวานเนี่ยแถลงข่าวแนวทางการเมืองหลังจากที่ศาลมีมติยุบพรรคไทยรักษาชาติบอกว่า
แม้ไม่ได้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสอสอแต่ก็จะเปิดเวทีสื่อสารกับประชาชน
ในชื่อภารกิจคือก้าวต่อไปเพื่อประชาธิปไตย
เดี๋ยวบอกว่าจะมีการจัดเวทีสี่ภาคเลยนะจะพูดถึงการใช้อำนาจของคอสช.
การเลือกตั้งที่สอบว่าจะไม่เป็นธรรมแต่แต่แต่ อดีตกรรมการบริหารพรรคแล้วก็แกนนำพรรคไทยรักษาชาติบอกว่า
จะไม่มีการพูดถึงกรณีพักถูกยุบนะ
เดี๋ยวอาจจะไปละเมิดคำตัดสินของศาลนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันเยอะว่า
เอ๊ะ คะแนนของภักดิ์ไทยรักษาชาติก่อนหน้านี้ล่ะ
จะไปโอนให้พักอื่นได้ไหม
แก่นำของภักดิ์ไทยรักษาชาติเนี่ยนะคะ
บอกว่าก็ไม่สามารถทำได้ง่ายนะคะ
เพราะว่าอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับประชาชน
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณจตุรนชัยแสงกันหน่อยค่ะ
ผู้สมัครตามในเขตต่างๆ
เขาอาจจะ เชิญชวนให้ผู้สนับสนุนพรรคไทยรักษาชาติเดิมนะครับ
สนับสนุน พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
แล้วแต่จะใช้ดุลพินิจ
แล้วก็การตัดสินใจก็จะอยู่ที่ประชาชน
ไม่สามารถที่จะไปถ่ายโอนกันได้แบบอัตโนมัติ

ถ้าเกิดว่าใครไปกาช่องของพักไทยรักษาชาติเนี่ย

แต่เห็นว่าแววว่าจะต้องในบัตรสกา
ชื่อขีดออกขีดออกเลยใช่ไหม
เพราะกลัวว่าประชาชนจะสับสน
ค่ะเอาพาคุณผู้ชมมาดูเกี่ยวกับบรรยากาศการหาเสียงกันหน่อยนะคะ

อีกสิบห้าวันไม่มีไม่น่ามีใครแหกโค้งเนอะ
ก็ไปตามโค้งนะไปให้ถึงจุดหมายกันทุกครั้ง
แต่ว่าต้องประคับประคองตัวเองอย่าทำผิดกฎหมาย

มาดูบรรยากาศของพักประชาธิปัตย์นะคะ

นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะ
จากการลงพื้นที่หาเสียงแล้ว
ผู้ที่จะถูกเสนอชื่อให้เป็นสวด้วย
ซึ่งมีความใกล้ชิดคือท่านมองว่าแบบนี้นะ
มีความใกล้ชิดกับคอสชบอกว่าส่วนตัว
แต่ขอให้เคารพการตัดสินใจของประชาชน
และให้พักการเมืองที่รวบรวมเสียงข้างมากได้เนี่ย
ให้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎร
คือให้คนที่มีสิทธิ์จริงก็คือเกี่ยวกับสอสอ
เอาจัดตั้งไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมมาดูฝากฝั่งเพื่อไทยกันหน่อยนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะคะบอกว่า กระบวนการเลือกสวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มอบหมาย
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานทำหน้าที่คัดเลือกสว
และสวเหล่านั้นที่พลเอกประวิทย์เลือก
กลับมาเลือกพลเอกประยุทธ์ เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรี
ซึ่งเรื่องนี้คุณหญิงสุดารัฐท่านก็มองว่ามันไม่เป็นธรรมนะ
เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนออกมาเถอะค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้คุณหญิงบอกว่า

จะได้ชนะคะแนนเสียงสวที่มีสองร้อยห้าสิบเสียงค่ะ
ส่วนทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยก็พูดถึงเรื่องของการตั้งข้อสังเกต
ว่าตารางการตรวจราชการของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ในการลงพื้นที่หลายจังหวัดในช่วงช่วงนี้เนี่ย
เป็นพื้นที่ไล่หลังกับที่พักพลังประชารัฐปราศัยหาเสียง
เหมือนแบบพักลงก่อนแล้วท่านประยุทธ์ก็ลงตามกันไป

แต่ละพักทำเต็มที่ทำตามแผนที่วางไว้เป็นเรื่องปกติ
ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบ
ก็มองว่าก็ยังคงเป็นปกติอยู่นะครับ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ย
ในทวิตเตอร์เนี่ยแล้วก็ในเพจเฟซบุ๊กเนี่ยเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะล่าสุดประกาศยุติบทบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
การสนับสนุนพักอนาคตใหม่ทุกช่องทาง
เพราะพักนี้กำลังถอยหลังสู่การเมืองแบบน้ำเน่า
เขาบอกแบบนี้นะคะถามว่าทำไมถึงยุติบทบาท

ไปให้สัมภาษณ์บอกว่าจะพาคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับประเทศไทย
กรณีที่พักไทยรักษาชาติถูกยุบ
และไปแถลงข่าวในกรณีลักษณะเหมือนหมินสารนะคะ
เพราะฉะนั้นสองเหตุผลนี่แหละเป็นเหตุผลหลัก
ประกาศยุติการสนับสนุนพักอนาคตใหม่อย่างเป็นทางการ
ทีนี้พอมันเกิดประเด็นนี้ออกมาเนี่ยนะคะ
มีสื่อบางสำนักเอาบทสัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์ผมไปบิดเบือน
แต่เสนอว่าถ้าต้องการสร้างความปลองดองจากการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ทางการเมืองอย่างสุดคั่ว ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา
มีทางเดียวคือแก่นำทุกสีเสื้อรวมถึงผู้มีอำนาจ
เมิดสิทธิประชาชนหากกระทำผิดต้องไม่ลอยนวลพ้นผิด
จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่เสรีและเป็นธรรม
ส่วนผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรทุกฝ่ายต้องรับผิดชอบ
ต้องยอมรับพร้อมระบุด้วยว่าในช่วงที่มีการเสนอร่าง
กฎหมายนิรโทษกรรมจำได้ไหม กฎหมายลักหลับอะค่ะ
นั่นแหละคุณธนทรบอกว่าผมนี่แหละเป็นหนึ่งในเสียงคัดค้าน
ผมไม่ได้ตั้งใจจะพาคุณทักษิณกลับบ้านนะ
ยืนยันแบบนี้นะคะ แล้วทางด้านของฟ้ารวมทั้งเพจเขาเข้าใจหรือเปล่า
จะกลับมาเป็นเซฟธนทรหรือเปล่าล่ะต้องรอดูกันต่อไปด้วย
บอกแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าทำอะไรมันละเอียดอ่อนมากนักการเมืองต้องระวังตัวเองพักต้องระวัง
พวกเราเองต้องระวังเหมือนกันเพราะเป็นช่วงที่มันเข้มงวดเข้ามาอีกสิบกว่าวันเอง